ที่ไปยิงเขาเนี่ยเพราะอะไรนะ
เพราะตำรวจอยากจะปิดคดีเร็วนะครับ

อีกคนนึงเหมือนกับเป็นคนที่ไปล่อให้คนถูกยิงเนี่ยออกมาครับ
เรียงไกรกับอีกคนนึงที่ชื่อสุนทรที่หนีอยู่
เพราะเขายังหามือยิงไม่ได้หรือเปล่าเนื่องจากอีกสองคนยังหนีอยู่
แต่สุดท้ายยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น
ความจริงแล้วเหตุการณ์นี้มันจะไม่ไม่มาถึงขนาดนี้
ที่เขาต้องติดคุกเก้าเดือนแล้วก็สูญเสียอิสรภาพ
ต้องพ้นจากการรับราชการทหารเนี่ย

ก็คือตำรวจเนี่ยถ้าจะแสวงหาพยานหลักฐาน

ถ้าคุณสอบอย่างตรงไปตรงมาหลักฐานมีแค่ไหนเอาแค่นั้น
ไม่ใช่ว่าพยายามหาหลักฐานโดยไม่คำนึงถึงความถูกผิดเลย
ตรงนี้มันก็เกิดความเสียหายต่อคนที่เขาอาจจะอยู่ในเหตุการณ์

คือตำรวจทำให้ตรงไปตรงมาหลักฐานถึงไหนถึงนั่นแค่นั้นพอ
ไม่ต้องพยายามที่จะไปบังคับขู่เขียนใครเพื่อให้ได้หลักฐานมาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ไม่มีมือยิงก็ไม่มียังจับไม่ได้ก็จับไม่ได้ก็เท่านั้น
ก็ไม่มีเอาคนดีเข้าคุกไปคนเดียวเนี่ยปล่อยคนชั่วร้อยคนยังดีกว่า

ตกลงเรียกร้องที่ไหนยังไงได้บ้างฮะที่ที่ได้คุยคุยกันไว้
คือตอนนี้นะครับก็คือมันมีคำพิพากษาแล้วว่า
เขาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับตกเป็นแพ้

ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ตรงนี้ก็จะฟ้องเรียกค่าเสียหายแล้วก็รวมอาจจะถึง
หน่วยงานต้นสังกัดคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็เขาต้องถูกออกจากราชการทหาร
ตรงนี้เราอาจจะยื่นฟ้องต่อสารปกครอง
เพื่อให้มีคำสั่งรับเข้าไปทำงานก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาไล่ตรงนั้นนะฮะระหว่างเรื่องของตำรวจกับทหารตรงนั้น
แต่ว่าเอาทางกระทรวงยุติธรรมก่อนนะครับ
ซึ่งท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ

เดี๋ยวจะสอบถามแล้วก็
พูดคุยกับท่านนะครับว่าเออเรื่องราวตรงนี้จะช่วยเหลือกันยังไงได้บ้าง

ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพครับ
ท่านธนกิจคงจะทราบเรื่องราวกรณีของคุณบุญทวีแล้วนะครับ
ครับอ่าทราบเรื่องราวของคุณบุญทวีแล้วครับ
คือตอนนี้เนี่ยก็ได้ทราบว่าคุณบุญทวีเนี่ยได้ยื่นคำร้องมาที่ทางกระทรวงยุติธรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากผมยังไม่ได้เห็นในเรื่องของตัวคำพิพากษาของศาลเนี่ยว่าอย่างไร

ถ้าหากพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับ
ลงว่าเป็นคดีที่ยกฟ้องในลักษณะของ ทางจำเลยเองเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดแต่อย่างใดเนี่ย

อันนี้เข้าเงื่อนไขในการที่จะต้องรับเงินเยียวยาแน่นอนครับ
แต่หากว่าสารยกฟ้องในประเด็นที่หลักฐานไม่เพียงพอในการฟ้องอย่างไรก็ตามเนี่ย

นี่อาจจะมีประเด็นที่ มีมีมีเกิดปัญหาได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผม
ยังเชื่อเชื่อในของเอกสารที่ตอนนี้เห็นอยู่เนี่ยนะครับว่า

คาดว่าจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องประเด็นดังกล่าว
ส่วนในเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ยนะครับ
ก็ต้องปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมาย
หรือคุยกับทางยุติธรรมจังหวัด
ก็จะมีแนวทางในการดูว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร
การแสวงหาพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ย

ในการต่อสู้คดีว่าตัวเองนั้นเนี่ยนะครับเอ่อ
ต้องสูญเสียอิสรภาพต้องสูญเสียหลายๆสิ่งที่มีอยู่เนี่ย
ก็ยังใช้สิทธิ์ในการที่จะต้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
ในทางละเมิดต่อไปได้นะครับดังนั้น
ก็ขอเวลากระทรวงยุติธรรมในการพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่ยี่สิบหกนะครับ
แล้วก็จะแจ้งให้กับทางผู้เสียหายได้รับทราบครับ

ด้วยจำนวนเงินที่มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างเช่นประมาณสักห้าร้อยบาทต่อวัน
สมมุตินะครับก็คูณตามจำนวนที่ตัวเองต้องถูกควบคุมตัว
หรือแม้กระทั่งจะอยู่ในเรือนจำก็ตามหรืออยู่ในส่วนที่เป็นที่คุมขังของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตาม
ก็จะถือว่าเป็นการขาดอิสรภาพแทบทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ย
ตรงนี้แหละครับก็นำเก็บมาคำนวณได้แต่ในกรณีที่
มีการมีการลงเงิน
เงินเดือนที่ต้องไม่ได้ไปหรือว่าต้องไปขายที่ขายทาง
สู้คดีค่าทนายความในการต่อสู้คดีพวกนี้ครับ
ถูกต้องอันนี้แหละครับเป็นเรื่องที่อาจจะต้องดูฟ้องกันในเรื่องของการ
การละเมิดนะครับก็อาจจะเป็นการเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
ในด้านละเมิดได้อีกทางหนึ่งครับผมครับ
ก็ไปเรียกกับหน่วยงานที่เขาเขารับผิดชอบหรือว่าผิดพลาดตรงนั้น
ทำผิดอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ในการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แล้วครับครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านครับ
ยังไงก็เดี๋ยวรอฟังผลกันยี่สิบหกมกราคมนะฮะ

ว่าติดขัดอย่างไรก็ให้แจ้งมาที่กระทรวงยุติธรรม

ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะ
ก็เดี๋ยวกระทรวงยุติธรรมยื่นเรื่องเรียบร้อยรอการพิจารณาของเขายี่สิบหกมกราคม
ทางตำรวจนะฮะพนักงานสอบสวนนี่ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเลย

คือตอนนี้ถ้าถ้าถ้าถ้าแนวทางเบื้องต้นที่คุยกันก็คือผมจะพาคุณบุญทวีเนี่ย
แจ้งความร้องทุกข์นะครับ ว่าปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
เพื่อดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนและชุดจับกลุ่มทั้งหมด

แล้วก็อาจจะต้องเอาพยานก็คือพวกจำเลยที่หนึ่งที่สอง

มายืนยันว่าตัวเขาถูกซ้อมแล้วก็ไม่เคยให้การถึงคุณบุญทวีเลยแต่โดนบังคับ
ขู่เข็นก็ว่ากันไป ตรงนั้นก็จะดำเนินคดีกับตำรวจ ครับ
ทั้งชุดเลยครับอืมตอนนั้น เรื่องของการ รับราชการทหารนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราได้มีการ
ยื่นเรื่องไปที่กองทัพภาคที่สี่แล้ว เป็นเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะ

กำลังดูว่าจะหาแนวทางช่วยเหลือตัวคุณบุญทวีได้ยังไงนะครับ
ซึ่งตอนนี้เท่าที่ทราบเขาบอกว่าไม่สามารถกลับเข้ารับราชการได้

ตอนนี้สามสิบสองใช่ไหมสามสิบสอง

เพราะเวลาตอนตอนที่ถูกจับมาสามสิบสองตอนนี้สามสิบห้าแล้วอายุเกินแล้ว
และเอกสารก็บอกว่าเขาลาออกเองเขาไม่ได้ละ
หรือถ้าถ้าเกิดเขายังเป็นอาสาทหารพรานอยู่เงินเดือนของเขา

นี่จะเรียกร้องอย่างนี้จะเรียกร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่าไหร่เนี่ย
ได้ได้คำนวณหรือได้อะไรยังไงหรือว่า

เพื่อที่จะเยียวยาความเสียหายกับเขาต่อไปครับ
สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากบอกถึงใครหน่อยไหมฮะถ้าเขาฟังอยู่
ก็ไอ้ที่ว่า ยุติธรรมจังหวัดเมื่อกี้ผมอยากจะคุยกับนั่นอยู่เหมือนกันครับว่า
ยุติธรรมของจังหวัดลำพูนครับทำไมฮะไอ้ที่ว่าเงินไอ้อะไรนะครับที่ว่า
ที่ว่าจะช่วยประกันตัวแพะอะไรอย่างนี้นะครับ
ญาติผมไปร้องกับยุติธรรมจังหวัดลำพูนครับ ครับ
มันเอากระดาษเปล่ามาฝากหัวจรอมาให้ผมเซ็นไม่มาถามผมสักคำเลยครับว่า
เรื่องราวมันเป็นยังไงแฟนผมก็โทรไอ้ video conference มาเยี่ยมผมในเรือนจำ
พี่อดทนหน่อยนะทางยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมเขากำลังพิจารณากำลังช่วย
ผมบอกไว้เลยครับว่าไม่ผ่านครับยังไงก็ไม่ผ่านเพราะมันทำงานไม่จริงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปไปไปถามทางกระทรวงยุติธรรมให้ว่า
ทำไมตอนที่จะไปคุยกับเขาในเรือนจำแล้วไม่ได้คุยจริงแล้ว
อะไรมาให้เซ็นแค่นั้นเองครับตำรวจแล้วฮะ ฝากบอกอะไรพนักงานสอบสวนชุดนั้นหน่อยไหม ก็

จะบอกว่ายังไงดีครับก็คือ เจอกัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง